เรื่องที่คนสงสัยกันทั้งบ้านทั้งเมือง
เรื่องที่คุณน้ำแข็งบ่นมาหลายวัน
ไปที่ไหนก็หาซื้อหน้ากากอนามัยไม่ได้
ทั้งทั้งที่กระทรวงพาณิชย์ก็ประกาศเปล่าว่า
โรงงานมีสิบเอ็ดโรง
สามารถผลิตได้วันละหนึ่งล้านสองแสนชิ้น
เดือนละสามสิบหกชิ้น
กระทรวงพาณิชย์บอกว่าสั่งห้ามส่งออกแล้วด้วย
แล้วก็มีนำข้าวมาอีกหนึ่งล้านชิ้น
ผลิตได้แล้วเนี่ยบอกว่าส่งให้บุคลากรทางการแพทย์
ส่งให้องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลคนไข้
ส่งให้กับสายการบินส่งให้กับตม.
แต่ถึงแม้ว่าจะส่งกระจายไปตามนี้
ปัญหาก็คือว่าประชาชนทั่วไปซื้อไม่ได้
ผลิตวันละหนึ่งล้านสองแสนชิ้นเดือนละสามสิบหกชิ้น
ทำไมประชาชนยังหาซื้อไม่ได้
ทั้งที่ห้ามส่งออก ทั้งทั้งที่มีคำสั่งห้ามกักตุล
มันจะต้องไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งมันไปอยู่ไหน
มันไปอยู่ไหนถึงหาไม่ได้
อันนี้ก็บอกแล้วนะครับว่าเขากระจายไปที่โน่นที่นี่

ล่าสุด แม้กระทั่งสมาคม สมาคมร้านขายยา
ที่เป็นข่าวพาดหัววันนี้ตบหน้าจุลิน
สมาคมร้านขายยาบอกว่าไม่เคยได้รับแมสที่บอกว่าให้วันละสอง
คำถามก็คือหน้ากากวันละหนึ่งล้านชิ้น
ออกจากโรงงานเส้นทางเดินมันไปไหนยังไง
ขอฟังคำตอบจากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์หน่อยครับสวัสดีครับท่านรองนายกครับ

ตกลงว่าท่านอธิบายเส้นทางหน่อยสิ
ว่า จากโรงงานผลิตแล้วทำไมมัน
ไม่ถึงมือผู้บริโภคมันไปยังไงครับ
ขณะนี้เนี่ยกำลังการผลิตก็มีแค่สามสิบหกล้านชิ้นต่อเดือนนะครับ
ล้านชิ้น สามสิบหก ล้านชิ้นต่อเดือนเนี่ยฟังแล้วเหมือนจะเยอะ
แต่ที่จริงคนไทยถ้าต้องการพร้อมกันหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยเดือนละชิ้นก็ไม่พอ
อันนี้ข้อจำกัดทางด้านการผลิตเรามีอยู่เท่านี้จริงๆนะครับ
ประการที่สองก็คือว่าในส่วนของ สามสิบหก ล้านชิ้นพอมาหารเป็นวันได้ล้านสองแสนชิ้นต่อวันเนี่ย
ฮะฮะ อันนี้ถึงขนาดตอนนี้เราเข้าไปคุมโรงงานผลิตทั้งหมด ซึ่งมีอยู่แค่ สิบเอ็ด โรงมีเท่านี้ครับทั้งประเทศนะครับ
ที่พูดเนี่ยหมายถึงหน้ากากทางการแพทย์นะครับ ไม่ไม่พูดหน้ากากชนิดอื่นเดี๋ยวจะสับสน
หน้ากากทางการแพทย์ก็คือหน้ากากสีเขียว ที่ที่หมอใช้พยาบาลใช้แล้วก็คนทั่วไปก็พยายามไขว่คว้าหาซื้อมาใช้อยู่เดี๋ยวนี้ครับสีเขียว ครับ ครับ
ไม่ใช่สีดำสีดำนั่นเป็นหน้ากากทางเลือกเขาเรียกหน้ากากกันกลิ่น กันฝุ่น นะครับแต่อันนี้หมายถึงหน้ากากสีเขียว อ่าฮะอ่าฮะ ครับ
โรงพยาบาลสังกัด

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี
รับผิดชอบในส่วนของโรงพยาบาล
ที่เกี่ยวข้องกับสังกัดมหาวิทยาลัยโรงเรียนแพทย์ แล้ว ก็ร้านขายยาก็มีตัวแทนมาประชุม มีทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับ ฮะฮะ ครับ
ข้อสรุปตกลงกันระหว่างระหว่างการบริหารจัดการด้วยกันนะครับ
ให้โรงพยาบาลทุกสังกัด ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนมหาลัยอะไร ครับ
ทั้งหมดกรุงเทพมหานครก็มีตัวแทนมา เจ็ดแสนชิ้นต่อวันจากล้าน สอง ครับ ฮะ
แล้วก็กรมการค้าภายในบริหารห้าแสนชิ้น เพื่อส่งไปยังประชาชนทั่วทั้งประเทศฮะ
อันนี้ต่อวันต่อวัน ต่อวัน ต่อวันต่อวัน
แล้วก็ จะต้องส่งไปใน จุดต่างๆห้าแสนชิ้นนี้ทั้งในส่วนของร้านธงฟ้า
ในส่วนของร้านสะดวกซื้อในส่วนของอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยทั่วไปทั้งทั้งประเทศนะครับ
รวมทั้ง ร้านขายยาด้วยนะครับ ทีนี้ส่วน เจ็ดแสนชิ้นในส่วนความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขนั้น ฮะ ฮะ
เขาก็ได้จัดสรรให้องค์การเภสัชกรรม สี่แสนสามหมื่น ชิ้น โรงพยาบาลเอกชน หนึ่งแสนสี่หมื่น ชิ้น ครับ
แล้วก็โรงพยาบาลสังกัดมหาวิทยาลัย คือรามาธิบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเชียงใหม่
สมมุติถ้าท่านยังไม่ได้รับขออภัยด้วย แต่ว่าหมายความ อันนี้คือโรงเรียนสังกัดโรงเรียนแพทย์มหาลัย หกหมื่นชิ้น โรงเรียน ฮะ ฮะ
โรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร เจ็ดหมื่น ชิ้น รวมแล้วก็เป็น เจ็ดแสน ชิ้น

ในส่วนองค์การเพศรัชกรรมก้อนใหญ่ที่สุด สี่แสน
สามหมื่นชิ้น อัน นั้นจะส่งไปให้โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเช่นโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนรพสตหรือว่าโรงสถานพยาบาลอื่น ฮะ
ที่เขาเห็นว่าจำเป็นจะต้องได้รับการจัดสรรก่อน แล้ว ก็จะมีการเรียงลำดับตามจำนวนจำกัดที่มีการผลิตครับ
แล้วก็จะ เข้าคิวกันไปอันนั้นข้อบริหารจัดการก็เอง ฮะ
แล้วที่เหลือท่านฮะที่เหลือที่ส่ง
แสนชิ้น ห้าแสนชิ้นนี่ก็จะมีการดำเนินการ โดยการส่งไปยัง กลไกต่างๆในส่วนความรับผิดชอบของกรมการค้าภายใน นะครับ ฮะ อืม
ก็ส่งไปให้กับร้านขายยา สองหมื่นห้าพัน ชิ้น

ใช่ครับแล้วก็ส่งไปให้กับร้านทงฟ้า
สำหรับยกตัวอย่างเช่น วันที่ วันที่หกเนี่ยครับ
ส่งไปรถคารวาล ที่ไปจำหน่ายทั่วประเทศ สามแสนชิ้น
ร้านขายยา สองหมื่นห้าพัน ชิ้น
แล้วก็ในส่วนอื่นที่เหลือนะครับ
รวม ทั้งในส่วนของวันที่เจ็ดนี่ก็ส่งไปยังร้านสะดวกซื้อ ฮะ
ซึ่งกระจายกันออกไปครับ
ซึ่งหมายความว่ากระทรวงสาธารณสุข
แสนชิ้นจะรับผิดชอบสถานพยาบาลทุกประเภททุกสังกัดรวม
เอาอย่างนี้ท่านฮะผมถามนิดเดียว
คนที่จะเดินเข้าไปซื้อร้านขายยา

เราจะจับได้ไหมว่าเขาไปซุกเขาไปกักเขาไปตุนกันไว้ตรงไหนยังไง
ถ้าตอนนี้มีบัญชีนะครับ
กรมการค้าภายในจะเป็นผู้คุมบัญชี

ว่าในจำนวนห้าแสนชิ้นส่งไปที่ไหน
จำนวนเท่าไหร่อย่างไรบ้างนะครับฮะ
แล้วก็ควบคุมไว้ว่าอยู่ที่ไหนยังไง
แต่แน่นอนความต้องการประชาชนผมทราบครับ

คนหกสิบล้านคนเนี่ยอยากได้ หมด

เพราะฉะนั้นแต่ของมันมีจำกัด
เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนพอไปถึงมันก็หมด

อันนี้ครับก็เป็น รูปแบบที่ก็พยายามที่จะ
บริหารจัดการที่จะทำอย่างไรที่จะ จำกัดจำนวนชิ้น
ไม่ใช่ว่าทุกคนเข้าไปถึงก็ซื้อแพ็คหนึ่งเลยห้าสิบชิ้น

ตอนนี้ก็เลยจะต้องแบ่งแพ็คแบ่งแพ็คเป็นแพ็คละสี่ชิ้น
ชิ้นจะได้สะดวกในการซื้อด้วยก็คือสองบาทห้าสิบ
คูณสี่ก็สิบบาทนะครับ

มันประกาศขายกันสิบกว่าบาทสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดบาทเนี่ยนะ
มันมีเรื่องโลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แล้วคุยกันอยู่บนโต๊ะดูเอกสารบนโต๊ะ
ตามพวกนี้ทันไหมตามคนที่ยักยอกออกไป
แล้วไหลเข้าไปสู่ในระบบขายออนไลน์ขายกันโครมโครมเนี่ย
แล้วเอามาจากไหน ฮะ ครับ เอ่ออันนี้ต้องดูก่อนหนึ่งเป็นหน้ากากอนามัยเพื่อการแพทย์หรือเปล่า นะครับเป็นสี เขียวหรือ ครับ ฮะ
เปล่า ถ้าไม่ใช่ สีเขียวก็คนละกรณีกัน อาจจะเป็น หน้ากากทางเลือกครับ อาจจะเป็นหน้ากากทางเลือกที่มฮะ คนละกรณีกันฮะ
หลากหลายรูปแบบมากเป็นเป็นสิบเป็นร้อยชนิดนะครับรูปแบบต่างกันสีก็ต่างกัน
ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะต้องแยกเป็นสองประเภทอีกว่าเป็นหน้ากากทางเลือกที่ ควบคุม
หรือว่าเป็นหน้ากากผ้าทั่วไป อ่าทีนี้อ่ากลุ่มที่หนึ่ง
ถ้าเป็นหน้ากากทางการแพทย์นะครับสีเขียวที่พูดถึง
วันนี้เป็นต้นไป ท่านจะต้องขายสองบาทห้าสิบเท่านั้น
ขายเกินไม่ได้ มีความผิดตามกฎหมาย
ถ้าขายเกินสองบาทห้าสิบเช่นขายสองบาทเจ็ดสิบ
ท่านจะมีความผิดข้อหาขายเกินราคาจำคุกห้าปี อันนี้ที่ ทีนี้
ผมถามผมถามท่านไปบังคับให้เขาสองบาทห้าสิบ
แต่เขาบอกไม่มีของแต่ถ้าบอกว่าห้าบาท
เขาบอกว่ามีของแล้วรู้กันระหว่างคนซื้อกับคนขาย
แล้วเราจะไปจับมือใครดมได้ยังไงครับ ถ้าเป็นหน้ากากทางการแพทย์
ผมไม่คิดว่าจะทำได้สำหรับสีเขียว เพราะ ขณะนี้ครับ
เจ้าหน้าที่กระทรวงพาณิชย์สองคนบวกกับตัวแทนจากกองบัญชาการทหารสูงสุด
นะครับ หนึ่งถึงสอง คนไปร่วมกันอยู่ที่โรงงานทั้ง สิบเอ็ด โรง
แล้วก็มีการบันทึกทุกครั้งทุกวันครับว่าวันนี้ผลิตได้จำนวนเท่าไหร่
และ รายงานมาที่ศูนย์กระจายหน้ากากที่กระทรวงสาธารณสุข ฮะ
ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ประชุมร่วมกันตลอดทุกวันเพื่อจัดสรรครับ ฮะ
ไม่ใช่แปลว่าเอาหน้ากากมารวมไว้ที่สาธารณสุขนะครับก็จัดสรรตัวเลข
แล้วออกตัวไปให้โรงพยาบาลโรงงานก็มีหน้าที่ส่งตรงไปให้กับโรงพยาบาล
นะครับ แล้วก็ถ้าขายราคาเนี่ยจะต้องขายราคาตามที่กำหนด
คือถ้าออกจากโรงงานไปส่งตามโรงพยาบาลต้องขายไม่เกินสองบาท
ถ้าต้นทุนเขาเกินสองบาทรัฐบาล subsidy ให้
อันนี้พูดกันแล้วจะเข้ากรมพรุ่งนี้นะครับแต่ส่วนประชาชนทั่วไปขายได้ไม่เกินสองบาทห้าสิบ
ถ้าเกินดำเนินคดีตามกฎหมาย คำถามสำคัญมีคลิปเผยแพร่ออกมา
ซึ่งเขาทำคลิปเนี้ย ตั้งแต่วันที่สอง กุมภาเอ่อวัน
ตั้งแต่วันที่เจ็ดกุมภา ปีนี้ท่านนะฮะ คลิปเก่าแล้ว ครับครับ
ฉายให้เห็นถึงคนใกล้ชิดรัฐมนตรี ซึ่งรัฐมนตรีธรรมนัสก็ออกมาบอกแล้วว่าไม่เกี่ยว
ส่งออกครับ มากมายมหาศาลเลยแล้วประกาศขายทางออนไลน์ด้วย
คำถามก็คือว่านั่นเรื่องเก่าใช่นั่นเรื่องเก่าแต่เรื่องใหม่เนี่ย กุมภาเหรอครับ
ท่านสามารถบอกประชาชนได้หรือยังว่าเรื่องการลักลอบส่งออกป้องกันได้อย่างเด็ดขาด
ไม่อนุญาตให้มีการส่งออกครับสำหรับหน้ากากที่ต้องใช้ในประเทศ
ยกเว้นหน้ากากที่ไม่ใช้ในประเทศและเขามีการทำสัญญาภายใต้ลายเส้นฮะ
เช่นมีการจ้างผลิตแล้วก็นำไปใช้เฉพาะต่างประเทศเป็นกรณีเฉพาะ
อันนั้นอีกกรณีแต่ หน้ากากที่ต้องใช้ในประเทศไม่อนุญาตให้มีการส่งอืม
แล้วถ้าลักลอบ ถ้าเขาลักลอบกระทรวงพาณิชย์มีมีช่องทาง นโยบายก็ชัดเจน
ทำยังไงฮะ ถ้ามีการลักลอบก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถ้ามีข้อมูลชัดเจนว่าเขาลักลอบที่จะส่งออกไปแต่ขณะ นี้การผลิต ฮะ
สิบเอ็ด โรงงานควบคุมกำกับชัดเจน ตัวแทนบกสูงสุดก็อยู่ที่โรงงาน ตัวแทนกระทรวง พาณิชย์ก็อยู่ที่โรงงาน
แล้วก็ถ้าพบว่าเจ้าหน้าที่เกิดทุจริต หรือโรงงานทุจริตแอบไปขายหลังร้านครับ
อันนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะวัน นี้เป็นสินค้าควบคุมแล้วอืม
นะครับต้องปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่เท่านั้น
อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียนให้ทราบ ส่วนหน้ากากทางเลือกที่ขายอยู่เกลื่อนไปหมด
อันนั้น ควบคุมราคาเหมือนกันแต่ไม่ใช่สองบาทห้าสิบ
วิธีคุมราคาก็คือคุณถ้าจับกลุ่มดำเนินคดีว่าคุณขายแพงเกินสมควร
จะต้องเอาต้นทุนมาแจ้ง ว่าต้นทุนนำเข้าเท่าไหร่
เพราะมันมีบางส่วนนำเข้ามาจากต่างประเทศซึ่ง เป็นหน้ากากทางเลือกครับ
ต้องแจ้งว่าต้นทุนเท่าไหร่และบวกไปจนถึงราคาขายปลีก
ต้องไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนนำเข้า นะครับ ครับ
เช่นถ้าต้นทุนนำเข้ามาร้อยบาทคุณขายได้ไม่เกินร้อยหกสิบ
เพราะมันอาจจะมาระบบค้าปลีกต้องกำไรค้าส่งค้าอะไรมาเป็นทอด
แต่รวมแล้วไม่เกินร้อยหกสิบ เกินราคา เอาอย่างนี้ท่านฮะ สุดท้าย
ประชาชนทั่วทั่วไปเนี่ย ใช้เวลาหลังจากนี้เนี่ย
ท่านคิดว่าอีกประมาณกี่วันที่เขาจะเดินไปร้านขายยาก็มีของให้เขา
เขาจะไปเซเว่นก็จะมีของให้เขา เขาไปบิ๊กซีก็จะมีของให้เขา
หลังจากวันนี้ ผมผมขออนุญาตเรียนนะครับถึงอย่างไรก็ไม่พอ
ณ เวลา ปัจจุบัน เพราะมันมีแค่ สามสิบหก ล้านชิ้นต่อเดือนถึงยังไง ก็ไม่พอ
เดือนหนึ่งถ้าต้องการคนละชิ้นหกสิบกว่าล้านคนก็ไม่พอคนละชิ้นแล้วครับ
ได้แค่ครึ่งชิ้นเพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงก็คือ
ผมพูดถึงหน้ากากเขียวอย่างเดียวนะครับตอนนี้หน้ากากเขียวนะฮะ
เป็นหน้ากากทางการแพทย์ ให้จัดลำดับความสำคัญ
บุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วยได้ใช้ก่อน
จึงจัดไปเจ็ดแสนและถัดจากนี้ถ้าเขาต้องการเป็นแปดแสน
ก็ต้องให้เขาถ้าเป็นเก้าแสนก็ต้องให้เขา
แต่ทันทีที่เขาต้องการแปดแสนแปลว่า
ประชาชนทั้งประเทศจะลดเหลือสี่แสนนะครับ
ถ้าเขาต้องการเก้าแสนประชาชนจะลดเหลือสามแสน
เราถึงส่งเสริมให้ประชาชนไปใช้หน้ากากทางเลือก
โดยเฉพาะหน้ากากผ้าที่ตัดเย็บแล้วก็ซักได้
แล้วก็หมอรับรองแล้วว่าใส่ป้องกันได้ทั้ง
แทนที่จะมาเบียดเอาแทนที่จะมาใช้หน้ากากสีเขียว
ซึ่งเป็นหน้ากากทางการแพทย์ครับอัน นี้คือคือนโยบายครับ
เอาล่ะเอาล่ะคือฟังคำตอบเนี่ย
ก็พอเห็นว่าท่านจะไปควบคุมกำกับตรงไหนยังไง
แต่ว่าที่ขีดเส้นใต้ไว้ก็คือว่ายังไงก็ไม่พอ
ถ้าคนยังซื้อกันตื่นขึ้นมาซื้อกันอย่างอย่างนี้เนี่ย
ยังไงก็ไม่พอกำลังผลิตที่มีอยู่
ที่เคยนำเข้ามาสิบกว่าล้านตอนนี้ก็เหลือล้านเดียวก็ไม่พอ
แล้วการนำเข้าก็ยากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ
ทุกประเทศไม่อนุญาตส่งออก ครับครับครับเอาละ ครับก็เป็นภารกิจสำคัญของรองนายกในช่วงนี้นะฮะ ขอบพระคุณ หลายประเทศหลายประเทศครับ ครับผม
แล้วก็ถ้ามีข้อมูลใครขายแพงเกินราคาแจ้งหนึ่งห้าหกเก้านะครับ พร้อมที่จะไปดูครับ หนึ่งห้าหกเก้า ได้ครับ
รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ แจ้งหนึ่งห้า
แต่ปัญหาที่คุณน้ำแข็งบ่นก็คือว่า ไปที่ไหนก็ไม่มีขาย
คุณปุ้ยคุณน้ำแข็ง ไปร้านขายยา เจอบ้างไหม? ค่ะ
ไม่เคยเจอเลยค่ะพี่สุภาพคือไม่ต้องเปิดประตูเข้าไป
เดินไปปุ๊บรู้เลยค่ะคำตอบคือไม่มี
ใช่ ไม่มีเลยค่ะหาที่ไหนก็ไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ต้องเดินแบบนี้แหละค่ะ

ใช่ไม่งั้นก็ต้องมาใช้หน้ากากผ้า
หรือว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาจะมีวิธีการทำหน้ากากผ้า
ที่ให้ทำเองเนี่ยอันนี้ใช้ชั่วคราวไปก่อน
เอาล่ะขอบคุณพี่สุภาพด้วยนะคะ